ไปที่จังหวัดแพร่

หัวใจวายตอนกินเมนูโปรดอยู่เลย อะไร

นะครับอยู่ตรงสำรับกับข้าวเลยเนี่ยคุณผู้ชมดู โอ้ย
ตำรวจสพสูงเม่นเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุคุณผู้ชมครับ

บ้านช่องลมตะบนหัวฝ่ายอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ครับ
ที่เกิดเหตุนะครับเป็นข้างโต๊ะกินข้าวพบศพนายแดง
ในแดงภาคเพียรอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้านนะครับ
ก็สภาพสวมเสื้อยืดสีเขียวขี้ม้า
กางเกงขาวสามส่วนสีดำนอนอยู่บนพื้นบ้านแบบนี้ครับ
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
ไปดูบนโต๊ะอาหารเจอถ้วยใส่คั่วไก่เมือง
คือเป็นคั่วไก่สูตรภาคเหนือคุณผู้ชม
อันนี้ตามที่เบิร์ตเข้าใจนะก็คือเป็นไก่เนี่ยผัดกับพริกลาบ
ผัดแห้งแห้งเนี่ยนะไม่ใส่น้ำมันนะครับ ให้ให้ให้น้ำน้ำไก่มันออกนะแบบนั้นน่ะนะครับ อ๋อ
ถ้าเบิร์ตเข้าใจผิดบอกส่งข้อความมาบอกเบิร์ตหน่อยนะ
วางอยู่บนโต๊ะกินข้าวคาดว่านายแดงนี่เสียชีวิตครับ
ตอนที่นั่งกินคั่วไก่เมืองอยู่นี่แหละ
สอบถามนางศรีมาคนนี้เป็นภรรยาผู้ตาย
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุฉันก็ซักผ้าอยู่หลังบ้านนะนะ
พอกลับมาที่โต๊ะกินข้าวเอ้านะ สามีตกเก้าอี้ไปแล้วนะ
ไปนอนอยู่กับพื้นก็เรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยนะครับ
แต่ไม่ทันครับสามีเสียชีวิตแล้วเนี่ยตอนท่านมาเล่านะครับ
ตกมานอนอยู่ตรงนี้เธอเล่าต่อบอกว่า
โอ้โหไม่น่าเกิดขึ้นเลยสามีฉันเป็นคนแข็งแรง
ไม่มีโรคประจำตัวอีกแล้วนี่แหละที่เบิร์ตเป็นห่วงนะครับ
ผู้สูงอายุต้องตรวจร่างกายนะประจำปีนะ

ชอบทำงานฝีมือทำโต๊ะทำเก้าอี้ทำเตียงใช้เองอะ นะครับ โอ้โห
แต่ช่วงหลังก็เห็นไหมบ่นเหนื่อยบ้างเหมือนกัน

เรื่องต้นแพทย์สันนิษฐานว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจาก
หัวใจวายเฉียบพลันครับตอนกินข้าว
ญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็มอบศพให้ญาติเนี่ยนำกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ